ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพฤกษศาสตร์กันหน่อย

ต้นไม้เกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ค่ะ
พาไปที่วัดอ่างทองพัฒนาวัดใหม่คลองอ่าง

เขาบอกว่าจุดนี้คนยิ่งใกล้วันที่สิบหกยิ่งคึกคัก
มาร่วมพิธีขอเลขเด็ดจากตะเคียนสองพี่น้อง
ชื่อว่าแม่ศรีสุดาเขาบอกว่าแม่ศรีสุดาเป็นตะเคียนทองอายุมากกว่าเก้าร้อยสี่สิบหกปี
และแม่สุธีพรเป็นตะเคียนทองอายุแปดร้อยยี่สิบสองปี
เคยให้โชคมาแล้วหลายงวดตะเคียนทั้งสองต้นแยกกันอยู่คนละวัด
แต่ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเพราะวัดอยู่ใกล้กัน
ร่างทรงมาค่ะร่างทรงมาทำขันนมลทั้งสองวัดเลย
แล้วก็เขียนตัวเลขใส่กระดาษแจกชาวบ้านเอาไปเสี่ยงโชคกัน
ชาวบ้านนอกจากได้กระดาษเอาไปเสี่ยงโชคแล้ว
ขอดูหน่อยซิ น้ำมนต์มีอะไรอยู่ในนั้นไหม
บอกเห็นเลขเหมือนกันเลขในขันน้ำมนต์สองวัด
คล้ายกันอีกค่ะคล้ายยังไงเล่าแบบนี้เลย

บางคนขอเอาอายุแม่ตะเคียนทั้งสองวัดนั่นแหละไปเสี่ยงโชค
เล่าไปแล้วว่าอายุเท่าไหร่กันเนี่ยนะคะ
ส่วนกระดาษล่ะและกระดาษที่ร่างทรงล่ะร่างทรงเขียนมีอะไรบ้าง
มีสองแปด มีหกแปดมีหกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าและแปดศูนย์ค่ะ
ต่อเลยนะคะคุณผู้ชมที่นี่เห็นบอกว่าคนเนี่ยแห่กันไป

ไปกลางทุ่งนาแห่งนี้แหละค่ะในพื้นที่บ้านกระเป๋าตำบล
ไผ่ขอดอนอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกโอ้โห
ไปกันเยอะมาก ไปขอเลขจากแม่ตะเคียนมะลิวัน
แม่ตะเคียนมะลิวัลเนี่ยเชื่อกันว่ามีอายุเก่าแก่กว่าแปดร้อยปี
ทำไมถึงต้องไปขอล่ะมันต้องมีเหตุสิเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าของโรงงานลูกชิ้นเขามาขอที่นี่
แล้วเขาได้เขาโดนเขาถูกเนี่ยสามงวดติดติดรับแบบรัวไปแล้วคุณ
หลักแสนบาททีนี้เขาก็เลยกลับมาแก้บนค่ะด้วยการจ้างรถเนี่ย
ยกตะเคียนขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับสร้างอาคารให้ร่มเงาแบบนี้
แจกลูกชิ้นให้กับชาวบ้านที่ไปด้วยนะคะโอ้โหนี่ถ่ายอะไรกันอะ
ไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองนะ เออเออชัดขนาดนี้ไม่ต้องพูดแล้วแหละนะรสริน
คุณผู้ชมบรรยากาศเมื่อวานนี้คึกคักค่ะทุกคนก็รำวงกันด้วยนะคะ
มีการร่ายรำสนุกสนานจับจ้องพิธีแล้วก็มีการบอกใบ้เลขเด็ดด้วย
หลายคนตีออกมาเป็นตัวเลขต่างนะเมื่อสักครู่ได้ไปแล้วใช่ไหมพอไหมล่ะ
ไม่พอหรอกนะฮะ จัดต่อไปเลยนะคะเลขที่เห็นบอกว่าได้กันในจังหวะที่มีการไล่รำกันแบบนี้นะมี
มีหักนิ้วหักนิ้วด้วย หนึ่ง สอง แปด ห้า แปด หก เก้า ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า แล้วก็หกแปด เยอะจังฮะ
ไปต่อ ดิฉันบอกเร็วไปไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมจับคู่ไม่ถูก เอาไปต่อที่สำนักสงฆ์บ้านน้ำด้วนนะอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ
พระแดงจัดมโรนะฮะเป็นผู้ดูแลสำนักสงฆ์พาทีมข่าวไปดูซากเรือโบราณนี่ครับ
ชาวบ้านช่วยกันเอาขึ้นมาจากแม่น้ำปิงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
เป็นเรือไม้โบราณแบบนี้เป็นซากเรือขุดโบราณขนาดใหญ่
สภาพมันผูกพังไปแล้วล่ะครับเนี่ยแต่มันยังคงเป็นโครงของเรืออยู่
นะกว้างสักหนึ่งเมตรครึ่งแล้วก็ยาวแปดเมตร
ชาวบ้านเชื่อว่ามีอายุนับร้อยปีแต่ที่แปลกใจคือนะฮะ
เมื่อกลางดึกเมื่อคืนวานเนี่ยปรากฏว่าประมาณตีหนึ่งเนี่ย
หมาวัดอะ ประมาณสักสิบกว่าตัว พากันเห่าหอนผิดปกติ ยังไงคะ
อืมพอเอาเรือขึ้นมาเอ๊ะทำไมมันเห่าหอนผิดปกติ
แต่เมื่อพระเดินออกไปดูอ้าวก็ไม่มีอะไรนี่นะนะฮะ
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่กับเรือ
ขึ้นมาอะไรแบบนี้แล้วหมาเขาเห็นเขาก็เลยหอน
ชาวบ้านก็เลยไปดูซิมันจะมีลงมีเลขอะไร
ปรากฏกับเรือโบราณหรือเปล่านะครับ ไปต่อที่แสวงหา อืม
อ่างทองนะคะชาวบ้านไปดูการนำตะเคียนขึ้นจากใต้น้ำของ
ทรายกลางทุ่งนาก่อนที่จะเอาขึ้นมาได้
นักประดาน้ำต้องลงไปดูก่อนนะลงไปดูว่ามีขนาดเท่าไหร่
ประเมินก่อนถึงจะใช้เลือกใช้ว่าจะใช้อุปกรณ์ไหน
ใช้รถอะไรดึงขึ้นมาปรากฏว่าดำน้ำลงไปต้นใหญ่เลยค่ะ
สองคนโอบยาวกว่ายี่สิบเมตรต้องใช้รถแบ็คโฮลแล้วล่ะ
รถแบ็คโฮมาเลยค่ะลากตะเคียนขึ้นมาลากมาไว้บนตลิ่ง
ชาวบ้านก็รีบเช่นเดียวกันรีบไปส่องหาเลขเด็ด
พุ่งไปที่กลางลำต้นก่อนเขาบอกคนตาดีเห็นหกแปดก่อนเลยค่ะ
แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไว้หลังจากนั้นแชร์ให้เพื่อนฝูง
ญาติพี่น้องเอาไปเสี่ยงโชคกันต่อไปค่ะ
ตะเคียนชอบอยู่ใต้น้ำเนาะ ไปต่อกันที่อำเภอสตึก ครับ
จังหวัดบุรีรำนะคะชาวบ้านนับร้อยชีวิตค่ะ
แห่ไปไหว้ขอโชคขอลาบโอ้โหเยอะทีเดียวนะคะ
ไปขอกันไปขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนสามต้น
และเรือโบราณอีกหนึ่งลำซึ่งทั้งสองสิ่งเนี้ย
นำขึ้นมาจากลำน้ำมูลเมื่อวานนี้เองคุณ
แล้วมีกันหลายคนนะตาดีเห็นตัวเลขคล้ายกันเลย
เออไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนกันคือเก้าเจ็ด
อีกตัวหนึ่งคือแปดเจ็ดห้า ทีนี้เล่าที่มาที่ไปของต้นตะเคียน
แล้วก็เรือโบราณหน่อยนะคะชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยมีเจ้าอาวาสวัดนวลสว่างสามัคคีธรรม
จากจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านมาจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอสตึก
จากนั้นท่านก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งหญิงสาวสวมชุดสีชมพู
มาบอกว่าอยู่ใต้ลำน้ำมูลอยู่แบบนี้มานานหลายร้อยปีแล้วนะคะ
อยากจะขึ้นจากน้ำอยากจะขึ้นจากน้ำแล้วในฝันหญิงสาวปักหมุดให้ด้วย
บอกพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยนะคะว่าอยู่ตรงไหนของลำน้ำมูล โอ้
อยู่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองบ้านโรงเลื่อยตำบลนิคมซึ่งตรงเนี้ย
เขากำลังขุดลอกแม่น้ำแล้วก็สร้างตลิ่งพอดี
เอาสิเอาสิในเมื่อปักหมุดให้แบบนี้ก็ต้องไปดูกันหน่อย
พอไปดูไปพร้อมกับรถแบ็คโฮลคุณเอารถแบ็คโฮลขึ้นมาขุด
ขุดขึ้นมาไปพบต้นตะเคียนสามต้นใต้น้ำจริง
แล้วก็เรือโบราณอีกหนึ่งลำก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ย
ไว้บนตลิ่งนะคะ แสดงว่าแต่ก่อนนี้เมืองไทยเรา
ต้นตะเคียนเยอะนะมีการปลูกเอาไว้ถึงไปเจอกันทุกหัวระแหงนะ นี่เห็นไหมล่ะ
แล้วก็มีการบอกพี่กัดถูกเป๊ะเลย
ถูกเป๊ะเลยนะฮะ ไปต่อที่วัดสมานมิตรอำเภอ
เฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมาครับชาวบ้านไปไหว้ขอโชคขอลาบจาก
แม่ตะเคียนทองห้าพี่น้องอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปี
นะก็มีแม่ตะเคียนทองแม่สร้อยทอง
สร้อยแก้วแม่สร้อยเงินแม่ทองสร้อยนะฮะก็เป็นห้าพี่น้อง
ชาวบ้านก็บอกว่าก็ให้โชคให้ลาบมาหลายงวดแล้วล่ะนางละม่อมศรีจันสุขบอกว่า
ชาวบ้านเขาเชื่อกันถ้าใครมาแต่งหน้าให้กับหุ่นเจ้าแม่ตะเคียนทอง
จะได้โชคได้ลาบสมหวังแน่นอนเพราะว่าเจ้าแม่เขาชอบแต่งหน้ามาก
ชอบความสวยความงามมากทั้งห้าองค์เลยแถมบอกอีกว่าไปโรยแป้งส่องหาเลขตะเคียน
แม่มันก็เลขมันก็คล้ายคล้ายกันหมดเลยเหมือนกันเนอะเขาบอกว่าที่นี่เขาเห็นเป็นเลขหกสี่
ถ้าถูกแล้วก็เดี๋ยวจะมีการซื้อสบายอะไรมาให้ทวงถวายแต่งหน้าเจ้าแม่กันไปนะครับ
ตะเคียนมากันเยอะแล้วเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนต้นบ้างเป็นมะขามยักษ์ค่ะ
ใหญ่นะดูสิสี่คนโอบอายุกว่าสองร้อยปีค่ะ
ต้นมะขามยักษ์นี้อยู่ด้านหลังบ้านเลขที่ห้าร้อย

ในแพงเนี่ยอายุแปดสิบสองปี ชาวบ้านบอกว่ารู้ข่าวว่ามีคนได้โชคได้ลาภ ครับ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดนี้ก็เลยพากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบบ้าง
แป้งต้องมาค่ะรูปคลำลำต้นส่องหาเลขเด็ด
เขาบอกว่าสิ่งที่ได้ก็ประมาณนี้แหละ
แจ๋วสะทองอายุห้าสิบสี่ปีเล่าว่าก่อนหน้านี้ที่มาที่ไปนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ก็คือเขาฝันค่ะ
ฝันเห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เหมือนคนโบราณเลย
เดินหายเข้าไปในต้นมะขามยักษ์ต้นนี้
ก็ไปเล่าความฝันนี้ให้กับเพื่อนฟังสิคะ
หลังจากนั้นเพื่อนจับมือกันมาเลยค่ะเอาแป้งมาด้วยค่ะ
ถูมาโรยแล้วก็มีคนได้โชคได้ลาบจริง
จนเป็นที่มาของงวดต่อมาว่าจะต้องมีคนไปขออีกค่ะ
มันเสมือนเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านไปแล้วนะ
บางทีว่างไม่มีอะไรก็ไปหาเลขกันหน่อยดีกว่า

มกันไป โฮมกันไปนะฮะ
ไปที่อำเภอสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะชาวบ้านนับพันคนแวะเวียนไปขอโชคลาภจากต้นยางนา
บรรยากาศก็คึกคักทุกคนก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ต้นยางนาต้นนี้สร้างความแปลกใจกับชาวบ้านเพราะว่าเคยถูกรถแบ็คโฮดันจนล้มแต่แต่แต่แต่มัน เป็นท่อนๆแล้วนะ
ลำต้นกับคนต้นมันตัดออกจากกันแต่มันถูกตัดแบบไม่ขาดนะครับนะ
เลื่อยยนต์พังซะก่อนวันรุ่งขึ้นมันล้มไปแล้วอ้าวต้นยางนามันกลับยืนต้นขึ้นมาเด้งกลับมาตั้งตรงอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าโอ้โหมันต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่เนี่ยตัดก็ไม่ขาดเนี่ยรอยเลื่อยเนี่ยครับ
ที่แล้วชาวบ้านไปขอเลขถูกรางวัลกันไปหลายคนครับก็เลยพากันมาแก้บนเอาชุดไทยเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกไปพันกันใหญ่เลยของเส้นไหว้
งวดนี้เขาบอกว่าร่างทรงคนเดิมให้เลขมาจากต้นยางนาสองเก้ากับเก้าสองก็พากันไปซื้อคนขาย
ลอตเตอรี่ก็หวานเลยเกลี้ยงแผงชาวบ้านไปนั่งรอกันใหญ่เลยนะครับ